ชาการตำรวจสอบสวนกลางที่ สิบเก้าทับสองพันห้า
เพื่อตั้งคณะกรรมการพนักงานสอบสวนชุดใหม่
ทางกองปราบเนี่ยก็จะตั้งธงว่า
ข่าวก็จะออกบ่อยๆนะว่าครูรับสารภาพแล้ว
นะครับ การรับสารภาพหมายความว่าอะไรนะครับ
นั่นหมายความว่าครูมีความผิดแล้วเหรอครับ

ยังไม่ได้ตัดสินเลยว่าใครเป็นเจ้าของสิทธิ์ในลอตเตอรี่นั้น
ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นจริงคืออะไร

ทางพนักงานสอบสวนจะใช้ใช้การพูดในการโน้มน้าว
ชักจูงเชิญชวนให้รับสารภาพ
แต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นการบังคับแต่เป็นการ เน้มน้าวชวนชวน

กับในแผนเนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
แต่รู้จักตอนที่ ภาคเจ็ดได้เรียกไปสอบ

ก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากนักเพราะว่าต่างคนต่างแยกสอบ
พี่ได้ยินประโยคอะไรบ้างนะ

บอกว่ายังไม่ยังไม่ได้ออกรางวัลเหรอ?
เหมือนกับไอ้ไอ้ไอ้หวยใบที่เก็บได้เนี่ยคือยังไม่ออกด้วย
มันก็หมายถึงว่าน่าจะเป็นงวดต่อไปไง

แล้วพอเสร็จแล้วพี่หันกลับพี่ไปมองปุ๊บ

ผมก็ซื้อของผมต่อ แค่นั้นแหละ อ่า

เพื่อจะทำลายความเชื่อมั่นของกองปราบแล้วก็ของสอบสวนกลางนะครับ
เรื่องนี้มันก็มีกุญสือคนที่วางเกมอยู่ คนที่ไปร้องตามที่ต่างๆเนี่ยแหละนะครับ
เอาตัวหุ่นเชิดที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องไปร้องด้วยนะครับแล้วก็ไปร้องทั้งผมด้วย
เอาแบบกุนซือแบบไม่ค่อยจะสำคัญโฉงฉางมีอยู่ประมาณสัก สองสามคน
แต่กุญซือที่เป็นคนคิดจริง ๆ ที่เป็นคนช่วยนายระดับสูงคนนี้เนี่ยเขาค่อนจะล้ำลึกหน่อย นะครับอ่า
มันเป็นถึงเป็นที่มาของการ ไปร้อง ไปดำเนินคดีกับตำรวจก่อน

คิดให้เขาว่ามันมีหลายคนแน่นอน แต่คนที่คิดแล้วก็ที่มีมันสมองจริงๆอะนะ

ทุกท่านที่เคยสัมภาษณ์ในเรื่องนี้ไปสักช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่จบค่ะ
แล้วไม่จบมันยังมีน้ำหนักซะด้วยซ้ำไป

ครูปรีชาก็ยังเดินทางไปร้องขอความเป็นธรรม

ไปร้องกับทางท่านจักรทิพย์เองนะคะ
แม้ว่าทางพบตรจากทิพย์จะยืนยันว่า
ไม่มีการเปลี่ยนพนักงานสอบสวนก็ตาม

ซึ่งก็จะมีการนั่งคุยกันนะคะ

ถ้าเกิดรับขึ้นมาเนี่ยตึ้งโป๊ะเลยนะคะ

เอ๊ะตกลงทำไมตำรวจเงียบคะ

แต่ที่คำว่าเงียบคือยังไงอะ

ส่งสำนวนไปถึงอายการได้

ขอเลื่อนนิดนึงนะคะน่าจะเป็นสัปดาห์หน้า

สำนวนเสร็จเสร็จแน่นอน

แต่ว่าข่าวล่าสุดนะคะท่านก็บอกว่า
ขอเป็นสัปดาห์แรกของเมษายน

ก่อนสงการก็แล้วกันเดี๋ยวเที่ยวไม่สนุกนะคะ

หลังจากที่ยังคงมีความคืบหน้า
ฉันจะตัดตัดตัวละครที่

คนที่เป็นตัวละครล่าสุดที่เข้ามาคือ

ซึ่งตำรวจจะเรียกรอบล่าสุด
ถ้าไม่มาตำรวจก็บอกว่าจะพิจารณา

รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดี
สำนักงานอายการสูงสุดอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุม

คดีนี้เราจะไม่ได้เจอกันคดีอื่นแล้วนะคะ

ว่าน่าจะใกล้วันนี้ก็คงต้องมานั่งคุยว่า

มันมีมันคือมันยิบย่อยไง
วันนี้เรามีคดีใหญ่อยู่สองสามเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของคุณปรีชากับคุณบ้าบิน

ที่สองคดีของคุณจรูน

ชุดที่สามที่ทีแรกเราให้ความสำคัญไปตรงคดีปปปปปช.
แต่นั้นปปชก็จะไปสอบสวนของปปชไป

ต้องใช้คำว่าคดีนี้งอกขึ้นมาใหม่ก็คือคดีคุณแผน

มันกลายเป็นสี่สายหลักเหรออาจารย์

การดำเนินคดีของพวกพวกนักกฎหมายทั้งหมด
เราดำเนินคดีไปแล้วก็ถ้าใครเป็นเท็จเราแยกไปดำเนินคดี
แต่วันนี้ผมมองเห็นความ
ความอะไรความการพัฒนาของของการสอบสวน

แต่อันนี้มันเป็นประเด็นที่ครูปรีชาพยายามจะหักล้างนะคะ
แล้วคุณแผนเองก็พยายามจะหักล้างเรื่องนี้นะคะอาจาร

พอยต์ของมันวันนี้มันมาอยู่ตรงที่ว่า

อ้าวถ้าอย่างนั้นที่สอบกันมาตั้งหลายเดือน
สรุปมาอยู่ที่คุณพี่แผนคนนี้เหรอ?

คือจะตัดประเด็นเรื่องเก็บตกกับไม่เก็บตกออกไปเสียก่อน

เรารู้สึกว่าจะมีคุณแผนคนเดียว

ทีนี้ถ้าถ้าสมมุติว่าคดีนี้เราทำคดีนี้ไม่ใช่เรา
ว่าสมมุติตำรวจเขาทำคดีนี้แล้วฟ้องไป
แล้วพิสูจน์ได้ว่ามันไม่มีการเก็บตก
ไอ้คดีใหญ่ที่รออยู่นะมันก็ง่ายขึ้น
เอางั้นแสดงว่าการที่คุณแผนออกมา

อย่างทนายของคุณจรูนเขาบอกมันมีกุญสือ

ลายนี้มันไม่ควรจะเดินมาอย่างนี้แต่มันออกมาแล้ว
ผมผมเข้าใจว่าพนักงานสอบสวนเขาก็
ดูถ้ามันไม่มีพยานที่ที่ใช่
เขาพยายามสกัดพยานที่ไม่ใช่ออก

ครั้งที่สอง เจ็ดแปดปากใช่ไหม

คนที่ไม่เกี่ยวไอ้สี่สิบคนตัดออกไปตั้งเยอะแล้ว

คดีหลักตอนนี้ที่รอจะปิดอยู่คือคดีแจ้งความเท็จ

ซึ่งคนที่โดนเนี่ยมีครูปรีชาเจ๊บ้าบิน

มันก็มีระยะเวลาตั้งแต่ฝากขังจนถึงการฟ้องคดี
ก็มีอยู่ประมาณสี่สิบแปดวัน

แล้วก็มีอีกคดีหนึ่งซึ่งเราอาจจะพูดถึงน้อยหน่อยก็คือคดีของพลตำรวจตรีสุทธิอดีต
อันนั้นมันจะต้องไปปปช.
แล้วก็เป็นของเรื่องของปปที่เขาสอบก่อน
แล้วเนี่ยก็จะพ่วงกันกับที่ทางกลุ่มของครูจะโดนด้วยว่า
จะเป็นการสนับสนุนหนึ่งห้าเจ็ดของเจ้าพนักงานคือท่านสุทธิหรือเปล่า

อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงคดีหลักเรื่องหวยเป็นของใครนะคะ

แล้วที่ค้างอยู่ค้างอยู่คือคดีแพ่ง
ที่จะชี้ว่าตกลงลอตเตอรี่เป็นของใครถูกไหม?

ซึ่งอาจารย์ขาเอาไปเอามาสรุปแล้ว
ตอนนี้สิ่งที่อยู่เป็นหลักคือคุณแผนกับ
คดีแพ่งว่าลอตเตอรี่เป็นของใคร

แพ่งเนี่ยบางทีเราคือมันต้องดูคดี
แพ่งมันก็ต้องพิสูจน์ว่าใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่

แจ้งความเท็จก็ต้องพิสูจน์ว่าใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่

ไม่ว่าคดีอะไรก็ต้องพิสูจ

ทีนี้ไอ้เครื่องคดีที่จะพิสูจนลอตเตอรี่ตาม
ตามแนวทางที่คุณปรีชาเขาสู้กันมาเนี่ย

แล้วก็มีคนให้การคนหนึ่งว่า
เขารู้ว่าศึกว่ามันจะเก็บตก

ทีนี้ถ้าคนเก็บได้เป็นเท็จเนี่ย
สิ่งที่คุณครูปีชาบอกหายเนี่ยมันก็จะไม่ใช่

ดิฉันขอถามแทนทั้งคุณแผน

โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าคุณแผนเขาบอกว่า

ยังไม่ได้บอกเลยว่าเป็นพยานให้ใครด้วยซ้ำ
ทำไมผมโดนหมายเรียกหมายจับอะไรเนี่ย

อีกหนึ่งท่านคือครูปีชาก็พูดชัด

สารยังไม่ได้บอกเลยว่าลอตเตอรี่เป็นของใคร

ข้อหาแจ้งความเท็จ

มีถึงสองครั้งนะคะที่เราจะให้ลองเปรียบเทียบดู
เพราะว่าตอนแรกที่ข่าวออกมาจากการแถลงข่าวของภาคเจ็ด
บอกว่าพยานที่เป็นตัวละครสำคัญคนหนึ่งตอนนั้นนะคะ
ก็คือมีคนเห็นว่ามีคนเก็บลอตเตอรี่ได้
แล้วคุณแผนเพิ่งมานั่งจากคุยกับเราในรายการ

ที่เป็นคนเห็นไม่ได้เห็นตอนเก็บ
แต่เห็นว่ามีคนเก็บลอตเตอรี่ได้

ดิฉันก็ยังฟังแล้วมันเป็นลักษณะของการให้น้ำหนัก
ไปที่บุคคลมากกว่าวัตถุพยานนะคะ
ครับก็คือมันตอนนี้พยานวัตถุพยานเนี่ยเราเรามีอยู่เท่านี้
ใช่ไหมครับเราก็ต้องเอาพยานอย่างอื่นมาประกอบ
แต่นี่ที่เราหาได้ก็คือพยานบุคคล
ที่เข้ามาเกี่ยวข้องและรู้เห็นในรูปคดีครับ
ก้มเก็บลอตเตอรี่เนี่ยคือมันไม่มีวัตถุพยานอื่นใช่ไหมคะ
มีแค่พยานบุคคลใช่ไหมคะ?
ตอนนี้ที่ตำรวจมีเนี่ยคือพยานบุคคลครับ
ค่ะทั้งหมดมีกี่คนคะ

ไม่มีมากกว่านี้แล้วยังไม่ได้บอกใช่ไหมคะ

ก็เท่าที่เราหาพยานได้ตอนนี้เราเห็นเราได้มาสอบแล้วหนึ่งคนนะครับ
ค่ะแล้วก็ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดอย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ด้วยใช่ไหมคะ
คือกล้องวงจรปิดตอนนี้ในมือพนักงานสอบสวนเนี่ยครับ

เขาเป็นคนที่ประจำอยู่บริเวณนั้นอยู่แล้วเหรอคะ
เขาเป็นคนที่เข้าไปซื้อของในตลาดนั้นครับ
แล้วจังหวะ ตอนที่เขาเห็นเนี่ยคือเขาทำอะไรคะ?มาบ่อย

แล้วตอนที่เขาเห็นคนก้มเก็บลอตเตอรี่เนี่ยมันเห็นจากอะไรคะท่าน
คือก่อนที่จะเห็นเนี่ยนะครับเขาได้ยินเสียงการพูดคุยกันก่อน

ว่า มีการเก็บลอตเตอรี่ได้เขาก็จึงหันไป นะครับ
แล้วก็เห็นท่านผู้หมวดจรูนเนี่ยถือลอตเตอรี่อยู่
ซึ่งเขาก็ให้การว่าเหมือนเขาก็พูดแบบตามภาษาของเขา
เขาบอกว่าเขาก็แบบเหมือนหมั่นไส้ในใจเล็กว่าเก็บได้แล้วจะมาพูดอะไรอะไรอย่างนี้ครับ
แต่เขาก็เลยมองหน้าเขาก็เลยจำหน้าได้ครับ
นี่จากคำให้การของเขานะครับ อ่าค่ะค่ะท่านที่บอกหมั่นไส้
หมายถึงเขาแบบเขาคิดในใจเขานะครับว่าแหมเก็บได้ก็เก็บไปดิต้องมาพูดอะไรอะไรอย่างนี้
แล้วแม่ค้าที่เขาซื้อของอยู่ไม่เห็นพร้อมกันเหรอคะ?
เอ่อเขาก็เอามาสอบนะครับ
แต่แม่ค้าก็บอกว่าเขาไม่ได้สังเกตตรงนั้นเขาก็ขายของ
แต่คนนี้มาซื้อของจากเขากับเขาจริงตรงนี้
จุดที่ผมเห็นเนี่ยมันอยู่ในซอย มันจะห่างจากศาลพระพรหมประมาณ ยี่สิบ เมตร
แต่จุดที่ผมเห็นนะเห็นการที่เขาถืออยู่ไม่มีคำว่าก้มเก็บนะฮะ

คำว่าก้มเก็บนี้ไม่มีนะผมไม่เคยพูด
ที่ผมหันไปเห็นเนี่ยคือเขายืนคุยกันแล้วก็ถืออยู่แล้ว

เสียงเหมือนพูดว่าเนี่ยเรื่องหวยนี่แหละ

มันอยู่ในสำนวนผมไม่อยากจะพูดนะฮะ แล้วใครพูดใครพูด ผู้ชาย
ก็เลยหันไปมองแล้วผมก็หันกลับมาแต่แค่นั้นแหละ พี่หันไปมองนานไหม มันน่าจะประมาณ
ก็คือไม่ได้ยินเสียงก็เลยหันไปมองหน้าไงฮะ แค่นั้นแหละแต่ข้างๆผมก็ไม่ได้มองไม่ได้ อา

คือสามสี่วิของพี่เนี่ยจำหน้าได้เลยไหมว่าเขาเป็นใคร

ผมไม่ได้ จับเสื้อ เขาใส่แว่นไหม

ใช่คนที่เป็นภรรยาเขาในข่าวไหม?

ไม่เคยเห็นหน้าผู้ชายคนนี้ใช่ไหม
ตอนที่ช่วงเกิดเหตุใช่ไหม

เพราะในตลาดเนี่ยเสียงมันเต็มไป

มันก็หมายถึงว่าน่าจะเป็นงวดที่จะออก

เอ๊ะแล้วมันน่าสงสัยตรงไหนอะ

พี่แผนได้ยินได้ยินคนข้างหลังพูดนานไหม

คือเนี่ยผมซื้อของอย่างนี้ใช่ไหม

กรณีลอตเตอรี่ที่ผมก็ไม่ได้เห็นเลขนะ

อาจารย์คนนี้คือคนชี้ขาวดำเลยป่ะคะคดีนี้

มันก็ไม่เป็นเท็จใช่ไหมครูจรูนก็

ใช่ไหม

แต่ถ้าแต่ถ้าพนักงานสอบสวนก็บอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่มี
และข้อความนี้คือมันเป็นข้อความที่สำคัญ

ที่เขาจะดำเนินคดีในข้อหาเบิกความเท็จ

ข้อหาแจ้งความเท็จเท่านั้นใช่ไหมคะ?
คือพอพยานปากนี้ถูกดำเนินคดี
แล้วฟังว่าไม่เห็นไม่มี
คดีนู้นก็ต้องไม่ต้องพิสูจน์อะไรมาก

เดี๋ยวโอ้โหนี่จดใหม่หมดเลยนะ เพราะเพราะประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันตกประเด็นประเด็นมันประเด็นมันอยู่ที่
ของตกใช่ไหมเพราะอันดับแรกคุณครูปีชาเนี่ย
ท่านก็บอกว่าของท่านตกหายจรูนก็บอกว่าฉันไม่ได้ตก
ไม่ได้เก็บตกทีนี้ก็เกิดมีพยานคนนี้ขึ้นมา
เดิมเนี่ยบอกว่ามีคนเห็นอยู่ใส่ในกระเป๋าเห็นลงเห็นเลข
ไอ้คนนั้นก็ไปซะแล้วบอกไม่ได้เห็นไม่ได้พูดอย่างนั้น
แล้วพอมามีคนนี้คนนี้เออมันเก็บป่ะล่ะถ้าเก็บก็จบนะ
อาจารย์ค่ะเอาอย่างนี้นะคะ ถ้าเราฟังตอนนี้เนี่ย
คนที่จะพลิกคดีได้คือคุณแผนถ้าฟังตอนนี้นะเอาเท่าที่เราเห็นตอนนี้
คนที่จะพลิกคดีได้คือคุณแผนคุณแผน
แต่ทีนี้สิ่งที่คุณแผนบอกในรายการดูคุณแผน
ดิฉันไม่แน่ใจว่าในสำนวนจริงที่ให้การเป็นแบบไหน
แต่ที่พูดในรายการก็คือเหมือนกับไม่ไม่รู้นะว่าลอตเตอรี่เนี่ย
ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลหรือเปล่าอันนี้เป็นสาระสำคัญไหมคะ
มันก็ก้ำกึ่งไงคือก้ำกึ่งวันนี้วันนี้เขาต้องการแค่อย่างเดียวว่า
หนึ่งมีคนพูดว่าลอตเตอรี่เก็บแล้วยังไม่ออกอะไรอย่างที่ว่าเนี่ย
มันได้ความว่าเก็บเพราะได้ความว่าเก็บพัวนี่มันหายหมดเลยไง
แต่เอาอย่างนี้สมมุติว่าคุณแผนยืนยันว่าตัวเองประสบมาจริง
ได้ยินคนนั้นหันไปแล้วเจอหน้าสมมุติยืนยันไม่ได้
ยืนยันหรือยืนยันได้แต่ไม่มีน้ำหนักว่านั่นคือคุณลุงจรูนล่ะ
ผมว่าถึงในศาลก็อาจจะยืนยันนะ
นี่เขาพูดข้างนอกนี่เขาพูดกับจอมขวัญนี่เขาไม่ได้พูดกับศาลนี่
แล้วก็บอกเขาให้การกับตำรวจไปแล้ว

เอาใหม่ สมมุตินะคะ คุณพี่แผนเนี่ยยืนยันว่าเห็นว่ามีคนเก็บได้
แล้วยืนยันจำคุณลุงจรูนได้
เผลอในศาลอาจจะยืนยันว่าคนที่มาด้วยคือภรรยาด้วยซ้ำไป
สมมุตินะ คำถามคือ แล้ว มันจะแปลว่าเป็นของครูปีชาเหรอคะ?
คืออย่างน้อยมันเป็นเงาขึ้นมาแล้วไง มันเป็นเงาขึ้นมา ที่เขาไม่บอกว่าผมไม่ตอบ ผมไม่ตอบ อันนี้อยู่ในสำนวน ผมไม่ตอบ อันนี้อยู่ในสำนวน นั่นแหละไอ้ที่มันอยู่ในสำนวนน่ะ
ผมเข้าใจว่ากองปราบเขาน่าจะเห็นตรงนี้ว่าตรงนี้คือพอยต์ใหญ่จุดใหญ่ที่มีพลิกผันได้ง่าย
แล้วกองปราบเขาพูดอยู่คำหนึ่งที่ผมฟังนะท่านผู้การไม่ได้บอกมันไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ทีนี้คุณแผนให้การเขาบอกมันไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นวิธีทำที่ให้มันเคลียร์ที่สุดก็คือหมายความว่ามันต้องไม่มีการเก็บตก
อาจารย์โทษนะคะ อันนี้ขอถามภาษาคนไม่รู้กฎหมาย คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าคดีนี้จะง่าย ถ้าสุดท้ายคุณแผนบอกว่าเปล่าหรอกผมไม่ได้เห็นใครทั้งนั้น ผมไม่ได้เห็นใครเก็บ ผมไม่ได้รู้เรื่องไม่อะไรทั้งนั้น หมดแล้ว
คือเหมือนที่เขาใช้คำว่ากลับคำให้การคือถ้าคุณแผนไม่ได้ยืนยันแบบนี้คดีนี้จบแล้ว จบไปตั้งนานแล้ว จบแล้ว

อย่างนี้ที่คุณแผลมาบอกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มรู้สึกเหมือนกับ
แบบเอางี้ไม่ไว้ใจตำรวจอะ
เอาอย่างนี้ก็มีน้ำหนักสิว่าตำรวจกล่อมเขาไหมโน้มน้าวเขาหรือเปล่าคะ
เริ่มต้นมาจากทางภาคเจ็ดเขาสอบ
แล้วภาคเจ็ดเขายืนยันว่ามีคนเห็นเก็บตก
ใช่ไหมทีนี้ในคำให้การของเขาเราไม่เห็นถูกไหม

ทีนี้แสดงว่าถ้ามีการเก็บตกแล้วยืนยันว่าคุณจรูนเก็บเนี่ยจบเลย
อาจารย์ขอประโยคสุดท้ายเดี๋ยวอาจารย์ค่อยตอบเดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะคะ
เดี๋ยวจะเปรียบเทียบสิ่งที่ให้สัมภาษณ์กันไว้
คือดรสุกิตวันนั้นมาด้วยแต่อาจารย์สุกิตก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทำคดีนี้ให้นะคะ
อาจารย์สุกิตบอกช่วงท้ายรายการบอกว่าเนี่ยสิ่งที่คุณแผนพูดทั้งหมดนี้เนี่ยนะ
ถ้าเข้าไปในศาลแล้วทนายตั้มเกิดบอกว่าคุณแผนยืนยันแน่นอนไหม
ถ้าคุณแผนบอกว่าไม่ไม่แน่ใจไม่ชัวร์ไม่แน่นอนอย่างนี้ก็จบเลยนะ
ก็อาจจะอาจจะใช่ไงแต่ว่าคือเข้าใจไหมคือมันมีลางอะมีลางมีเงาขึ้นมาว่ามันน่าจะเป็นการเก็บ
วันนี้คุณครูปรีชาเขาพิสูจน์อย่างเดียวพิสูจน์อย่างเดียวว่าของเขาหายแล้ว
คุณจรูนเก็บได้เขาก็ชนะ
ครูปีชาแค่พิสูจน์ว่าของตัวเองหายหรือครูปีชาต้องพิสูจน์ว่าของตัวเองหายด้วย

คือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าลอตเตอรี่อันนี้ตัวเองทำตกคุณลุงจรูนเก็บ
ถูกต้องครับ คือ หมายความว่าต้องสองชั้นใช่ไหมคะ ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่ง
เขาต้องได้เขาได้ความว่าเขาซื้อมาแล้วแล้วมันหาย แล้วมีคนเก็บได้
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะเดี๋ยวกลับมาใหม่อาจารย์ขอพักสักครู่
เดี๋ยวเราจะกลับมาวนกลับไปถามนะคะอ้าวแล้วคลิปเสียงล่ะ
คลิปเสียงที่ตัวเองก็ยืนสมมุตินะคะสมมุติว่าถ้าใช่เสียงครูนะคะ
คลิปเสียงที่เหมือนจะบอกว่าไม่ได้ซื้อมาเอาแล้วยังไง
แล้ว หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดที่ตำรวจพูดล่ะ
แล้วตำรวจใหญ่นี่นั่งแถลงสองรอบนะคะคุณผู้ชม
นั่งแถลงสองรอบเต็มคำถามคือ
มันจะมาพลิกกลับแค่พี่แผนเขาไปยืนยันในศาลได้หรือ

คุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่าตอนการแถลงข่าวครั้งรอบแรกนะคะ
รอบแรกที่แบบเอ๊ะทำไมพบตรต้องพูดน้อยเหลือเกิน
แต่ความหมายก็คือว่าสิ่งที่ครูปรีชา
ไปแจ้งความคุณลุงจรูนก็คือเป็นเท็จ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณลุงจรูนทำน่ะไม่ได้

ส่วนลอตเตอรี่เนี่ยเราตีความกันเองนะวันนั้นอาจารย์จำได้เนอะ
ก็คือของคุณลุงเขานั่นแหละ

แต่ท่านไม่ได้พูดเพราะว่าเดี๋ยวละเมิดอำนาจศาลเพราะ
คือไม่อยากไปก้าวไก่เพราะมันมีการฟ้องกันในศาล

แต่คดีต้องเราเข้าใจว่าคดีหลักก็คือว่า

แต่ว่าเสียงที่คาดว่าเป็นเสียงครูปีชา

คนในคดีเหมือนกันนะคะ

พยานเนี่ยทั้งคดีมันประกอบกันหลายส่วนด้วยกัน

เพราะในแผนจะเป็นคนชี้ว่า

กองปราบที่ผมพยายามจับทางเขานะที่เขาพยายาม
มันไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

แล้วคุณแผนไปเห็นตอนไหน

การจะวิเคราะห์ว่าเชื่อว่าคุณแผนพูดจริง
หรือพูดเท็จเนี่ยมันไม่ใช่ดู
แค่ว่าเขาพูดกับภาคเจ็ดอย่างไร

แต่ต้องฟังประกอบเหตุการณ์ทั้งลำดับ
แล้วกลับไปพูดถึงคลิปเสียงที่พูดไง

เขาถามครูแดงก่อนใช่ไหม

คนที่โทรไปถามก็จำไม่ได้ว่า

แล้วคนที่รับสายเนี่ยก็
ตัวเองก็ไม่ได้ซื้อ ทีนี้ ไม่ได้ซื้อ
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ต้องไปหักล้างกัน

กันกับสิ่งที่ถ้าพี่แผนเขายืนยัน
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องก็คือเอกสารลับที่มันหลุดออกมา

มันต้องฟังทั้งหมดทั้งเรื่อง
ทั้งเรื่องต้องเอามาทำไมถึงต้องแก้

ทำไมต้องไปสั่งมันก็ไปพันกับตัวผู้การ

ช่วงไหนของเรื่องจะเกี่ยวกับตัวละครคนไหน

แต่ว่าสิ่งที่พี่แผนจะพูดทั้งหมด

คือคุณลุงจรูนเขาพูดถึงด้วยว่าอ๋อพอเปิดหน้าเปิดตาปุ๊บ
ผมจำได้เลยว่าใครเหมือนกันกับว่าพี่แผนแกก็บอกว่า
หันไปแวบสามสี่วินาทีตอนที่ตลาดนะแล้วแกก็เจออีกที่
ธนาคารแล้วแกก็ไปเจออีกที่บ้านลุงจรูนอะไปฟังสองคนนี้พูดถึงกัน
แล้วกันค่ะว่าเหตุการณ์เดียวกันเขาจำได้กันว่าอย่างไรค่ะ
เขาคือใครคะเล่าให้ละเอียดเลยค่ะคุณแผนเนี่ยเขาคือใครคะ
ไม่ผมก็ไม่รู้จักมาก่อนหรอกนะผมไม่รู้จักมาก่อน
ก็เพิ่งจะเพิ่งจะรู้ตอนที่เขาไปเปิดหน้าเปิดตาที่ไปร้องเรียนอะไรนั่นแหละ
อ่า ซึ่งตามข่าวก็คือคุณลุงจรูนบอกว่าก็พบเขาที่บ้านผมนั่นแหละ
ใช่ไหมคะ ครับใช่ใช่แต่พบครั้งนั้นก็ยังจำหน้าเขาไม่ได้หรอก อ๋อ
จะมาเห็นพบครั้งแรกจำหน้าก่อน
ไม่ไม่ไม่เคยรู้จักมาก่อนครับไม่รู้จักมาก่อน จำหน้า ค่ะ
แต่ว่า เห็นครั้งหลังสุดเลยเลยจำได้ว่าอ๋อคนที่เคยมาบ้านเรา
คุณลุงจรูนจำได้เองว่าคนนี้คือเคยมาบ้านเราพร้อมพนักงานธนาคาร
หรือว่ามีใครช่วยจำแล้วเรานึกขึ้นได้จากคำบอกเล่าคะ
ก็ทั้งผู้จัดการธนาคารแล้วก็รองผู้จัดการนั่นแหละ เออผม เขาบอกเหรอคะ
มาวันนั้นก็มาเนี่ยมาด้วยกันนั่นเนี่ยผมนึกผมนึกได้ว่าเออใช่ใช่
คุณแผนเขาพูดเยอะไหมวันนั้นนะคะ ก็ไม่เยอะแล้วครับ
ส่วนใหญ่ผมก็คุยกับผู้จัดการธนาคารกับรองผู้จัดการธนาคาร
เขามาบ้านคุณลุงจรูนกี่ครั้งคะ ครั้งเดียวแล้วครับครั้งนั้นครั้งเดียว
คุณลุงจรูนหลังจากที่พอคุณลุงจรูนนึกออกแล้วมันเป็นข่าวแล้วเนี่ยนะคะ
ว่าคุณแผนเขาคือใครแล้วเคยไปบ้านคุณลุงจรูนเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ธนาคารไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการรองผู้จัดการหรือใครก็แล้วแต่
โทรคุยไหมคะว่าเรื่องคุณแผนนี่คือยังไงเขาโทรคุยบ้างไหมคะ
เมื่อวานเมื่อวานหรือวันซืนเนี่ยฮะที่ที่ที่ที่ผู้จัดการธนาคารกับ
รองผู้จัดการธนาคารกับ เจ้า หน้าที่ นะ ค่ะแล้วเขาพูดถึงคุณ แผนไหมคะ
นะผมถามเขา อ่าเล่าเล่าให้ฟังหน่อยยังไงคะ
ผมก็ถามเขาว่าคนนี้

พูดถึงเรื่องที่คุณแผนไปร้องเรียนหน่วยงานต่าง

เข้าใจเขาก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมทำไมถึง

ทำให้เสียชื่อเสียงธนาคารอะไรเขาเนี่ย

แต่ว่าจากการที่ได้ฟังเนี่ย
รู้เลยว่าเสียง โอเค

เสียงคือเสียงอะไรคะ?

ผมไม่เคยไม่เคยได้ยินเสียงไง

ผมจำได้เลยว่าคือคำพูดที่พูดในวันนั้น

แล้วผมไม่ได้มีความคิดที่จะมาเป็นพยานด้วย

พี่ได้แสดงความคิดเห็นใดบ้างไหม

คุณลุงจรูนหันมาพูดอะไรกับตัวพี่แผนเองบ้างไหม?

เพราะว่าวันนั้นมันเป็นทาง
ส่วนมากอาจจะคุยกันทางผู้บังคับบัญชาผมกับเพื่อนร่วมงาน

ผมพูดแล้วผมไม่ได้คิดที่จะมาเป็นพยานเรื่องนี้
แล้วก็อีกอย่างนี้มันเป็นสิทธิของลูกค้าเขา
เราจะไปก้าวไก่ไม่ได้ถึงเราจะรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่

ผมรู้จักทนายคนนั้นคนนี้มีไหมคะ

เรื่องทนายมันมีพูดกับพวกพนักงานมากกว่า
แต่พูดในบ้านลุงจรูนเหรอ จำไม่ได้ทั้ง
น่าจะข้างนอกป่ะ อ่าอืม คือคือการสอบของพยานเออไม่ใช่การสอบของทนายและผู้พิพากษาคงจะเข้มข้นกว่านี้เยอะนะคะเพราะ

ถ้าสมมติพี่แผนเขาได้เป็นคนที่ขึ้นไปในศาลจริงไม่ได้ถูกตัดตั้งแต่ตอนพนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะคือเขาจะมี
น้ำหนักมาก ใช่ มันก็น่ารับฟังไง มันเป็นเหตุผลที่น่ารับฟัง ว่า

กับคุณแผนซะก่อนและจนสารพิพากษาว่า
จริงหรือเท็จเนี่ยไอ้คดีนู้นมันก็จะ

ใช่ไหมมันโยงกันหมดเลยวันนี้มันพันกันไปหมดแล้ว
อาจารย์ค่ะจริงแล้วถ้าเราเปรียบเทียบนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพยานแต่ละคนหรือว่าหลักฐานทุกส่วนเนี่ย

ต่อให้ทุกคนยืนยันในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ
และให้การไปแต่มันจะมีคนเท็จแน่ถูกไหม?

เป็นอย่างนี้แหละมันก็ต้องมีบางส่วนจริงบางส่วนเท็จ
บางครั้งเห็นแล้วต่อเติมก็มี
คือธรรมชาติของมนุษย์ธรรมชาติเห็นนิดนึงบอกเห็นเยอะ
อาจารย์ค่ะการให้การของคุณแผนธนุกรเนี่ยนะคะ
ต้องยืนยันให้ลึกให้ชัดขนาดไหนถึงจะมีน้ำหนัก
แล้วหักทุกอย่างได้หมดเลยคดีพลิกใหม่อีกครั้งหนึ่งคะ
คือมันต้องยืนยันให้ได้ว่าอันนี้คนนี้เก็บ
แต่ว่าที่ฟังคุณแผนพูดเนี่ยยังไม่ถึงขนาดเก็บ
ใช่ไหมแต่พูดเหมือนกับว่าได้ยินลางว่ามีคน
ว่ามีคนเก็บได้ไม่ได้ก้มเก็บ

ไอ้การจะเชื่อคุณแผนหรือไม่มันต้องดูหลายจุดเหมือนกัน

อย่างที่คุณจอมขวัญถามว่าวันนั้นจำเสื้อได้ไหมอะไรได้ไหม
แล้วบอกว่าดูแต่หน้าดูแต่หน้าสามถึงสี่วิ
ถ้าผมหยิบรูปใครมาสามสี่วิให้คุณจอมขวัญดูเนี่ย
มันต้องยึดอยู่กับยึดโยงอยู่กับตักกะของความเป็นจริง
ผมเคยมีคดีครับเคยมีคดี

ทนายเขาเอารูปของของใครไม่รู้ปิดลูกตา
ปิดหน้าเหมือนกันเห็นในลูกตาถามว่าพยานจำได้ไหม
คือเขาต้องทดสอบพยานอีกไง

เขาต้องเล่นกันหนักล่ะครับก็ต้องเล่นกันหนักเพราะว่าคุณจะพูดจริงหรือไม่จริงเนี่ยจะถามคุณพูดจริงหรือพูด
ไม่มีใครตอบแล้วฉันจริงตลอด
แต่อย่างไรก็แล้วแต่เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
เดี๋ยวถามแทนครูปรีชาและแม้กระทั่งแถมแทนคุณแผนนะคะว่า
สิ่งที่ครูปีชาพูดดิฉันก็ไม่เข้าใจข้อกฎหมายนะ
เอ้าก็ลอตเตอรี่ยังไม่ได้บอกเลยว่าของใคร
ทำไมที่ครูเชื่อกลับกลายเป็นว่าครูโดนล่ะสักครู่ค่ะ

ทำไมลอตเตอรี่ยังไม่ได้ถูกชี้ว่าเป็นของใคร
ครูปีชาก็ถามว่าแล้วทำไมครูต้องโดนเรื่องแจ้งความเท็จล่ะ
ก็มันอยู่ที่ว่าลอตเตอรี่ไม่หายไง
ถ้าไม่หายถ้าลอตเตอรี่ไม่หายไม่มีการหายลอตเตอรี่
ไม่มีคนเก็บตกแล้วตกลงไอ้ที่แจ้งไว้ก็เท็จอะสิ
แต่มันก็ยังไม่ได้พิสูจน์จนสิ้นสงสัยนี่คะ
นั่นเป็นเรื่องที่ไปว่ากล่าวกันในศาลใช่ไหม

แล้วคุณจรูนดำเนินคดีกับและดำเนินคดีกับคุณจรูน

คุณจรูนเนี่ยเขาได้สิทธิพิเศษอยู่อันหนึ่ง
เพราะเขาเป็นคนครอบครองลอตเตอรี่

เพราะฉะนั้นได้ข้อสันนิษฐานว่าเขาน่าจะครอบครองด้วยตนเอง
คนที่จะพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้ครอบครอง

แล้วพอคุณครูปีชาบอกว่าลอตเตอรี่ฉันตกแล้วมีคนเก็บได้

ถ้าเหตุการณ์นี้มันไม่เกิด

และตำรวจกองปราบเขาสอบเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้มันไม่มี

เหตุการณ์นี้มันไม่มีพอไม่มีปั๊บ
ไอ้ที่แจ้งก็เป็นเท็จไอ้ที่เก็บตกก็เป็นเท็จ

คือที่บอกว่าเหตุการณ์นี้มันไม่มี
มีแล้วไงมีคุณแผนออกมายืนยัน
แล้วถ้าคุณแผนยิ่งยืนยันแบบสุดเลยนะในศาล

เขาดำเนินคดีหาว่าคุณแผนเท็จ
ทีนี้คุณแผนบอกคนเดียวว่าตกว่าเก็บตก
ทีนี้หลักฐานที่ฟังเนี่ย

แต่เราฟังว่าณช่วงเวลานั้นคุณแผนไม่ได้อยู่ที่นั่น
เราก็มีคนอยู่คนหนึ่งที่ให้การ
ว่าวันนั้นวันนั้นวันนั้นไปเห็นอย่างนั้นอย่างนั้น
ใส่ชุดไทยปรากฏมันคนละวัน
แล้วเหตุการณ์เล็กแค่นี้เอาถามก่อน
เห็นไงคุณจอมขวัญเดินไปถึงมีคนบอกเก็บลอตเตอรี่ได้

จุดความสนใจมันอยู่ตรงไหน
ก็เขาหันไปตั้งสามสี่วิ
วิไม่ทันเหมาะหันไปสามสี่วิแล้วก็จบแล้วไง

แล้วเขาจำเสียงได้ด้วยตอนไปได้ยิน

ปลายพฤศจิกาหรือปลายธันวา
จำแม่นนะตั้งแต่ตุลาจนถึงพฤศจิกา

การเทียบเคียงทางหลักกะทางตักกะเป็นเหตุเป็นผลเนี่ย
มันใช่ไหม มันใช่ไหม
แล้วไปได้กับเหตุและผลทุกอย่างของ

แต่ว่ามันก็ต้องไปดูที่บ้าบินคุยครั้งแรกนะ

มันมีอีกหลายตอนที่ประกอบประกอบกัน
แต่เพียงแต่ว่าวันนี้ที่เราคุยเราชี้ให้เห็นว่าพยานปากนี้สำคัญ
เป็นเหตุผลที่กองปราบจะต้องดำเนินคดีเขาก่อน
ขอถามแบบนี้นะคะตำรวจอย่าหาว่าอย่างนี้
คือถามแบบอยากรู้กฎหมายเหมือนกันว่า เพราะคุณแผนเขาสำคัญนี่ไง

ถึงเป็นไปได้ว่าตำรวจพยายามจะโน้มน้าวเขาข่มขู่เขาคุกคามเขา
ไม่ให้เขามีตัวตนให้สิ่งที่เขาพูดมันไม่มีน้ำหนักใช่หรือไม่คะ
ในการสอบสวนมันมีหลายรูปแบบบางครั้งก็มีการขู่เล็กน้อยถึงปานกลาง

หนักเบาปลอบโยนเราจะดูในหนังฝรั่งเราจะเห็นบางคนทำเป็นขึงขัง
ตบโต๊ะตบอะไรแต่อีกคนนึงคอยปลอบอันนี้มันเป็นเรื่องของเทคนิคการสอบสวน
ไม่มีมนุษย์คนไหนจะพูดความจริงทั้งหมด ถ้าถ้ายกเว้นว่าตัวเอง เห็นจริงๆ
ในคดีที่มาถึงศาลเนี่ยก็เบิกความโจทย์ก็เบิกความพยานโจทย์พยานจำเลย
แล้วทำไมศาลต้องเชื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วไม่เชื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพราะทุกคนเชื่อว่าตัวเอง
ใช่ทุกคนพูดจริงหมดใช่ไหมมันก็ดูกันแต่นี่พอคดีมันตัดสิน
ถึงกับเอาเฮ้ยนี่มันเบิกเท็จเขาจะไม่พูดแต่ศาลก็จะบอกว่าที่เพิกพูดมาเนี่ยไม่น่าเชื่อดังนี้มีน้ำหนักมากกว่า
ทางนี้ไม่อาจหักล้างได้เขาก็จะใช้คำอย่างนั้น
เพราะการดำเนินคดีเนี่ยเราว่ากันเฉพาะคู่กรณี
ยกเว้นไอ้พยานที่มันตรงกลางที่มันสำคัญเนี่ย
อันนั้นก็ต้องชี้เป้าลงไป แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะ
ทั้งหลายเนี่ยผมบอกแล้วเราพูดตั้งแต่ที่แรกใช่ไหม
คดีพวกนี้เดิมพันธุ์มันสูงไม่ว่าผู้การด้วยผู้การจังหวัดด้วย
จรูนด้วยปรีชาด้วยตอนนี้ลามมาถึงบ้าบินอีกด้วย
มันถึงแผนอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพราะว่าปกติ
ขออีกคำถามหนึ่งค่ะคือจริงแล้วมันจำเป็นไหม
ที่ต้องมีใครสักคนออกมายืนยันว่าดิฉันหรือผมขายให้คุณลุงจรูนเอง

ต้องมีคนยืนยันให้ได้ไหมคะว่าใครคือคนที่ขายให้ มันไม่ไม่

คือตอนนี้คนออกมายืนยันก็ไม่มีน้ำหนักแล้วล่ะ
ถ้าออกมันต้องออกมาตั้งแต่ทีแรก

น่าสงสัยใหญ่มันต้องใช้พยานที่มันเบิกความแรก
เราบอกว่าเหตุการณ์เกิดสามสิบพฤศจิกา
ปุ๊บไอ้สามสิบตุลาแล้วถ้าให้การกัน
ทำไมเขาถึงเลื่อนวันที่ที่ให้การไปอยู่ใกล้

ให้เขาให้การธันวาคุณไปเปลี่ยนเป็นวันที่สองที่สามพฤศจิกา
เพื่อให้มันกลมกลืนสอดคล้องต้องกัน
คืออาจารย์ที่เรากลับมานั่งคุยกันเนี่ยนะคะ
พอเห็นตำรวจเอ๊ะสงสัยจะไม่ได้สรุปสัปดาห์นี้

แล้วก็บวกกับครูปีชาก็ตั้งคำถามขึ้นมา

ตอนแรกคิดว่าคดีอาจจะพลิกรอบสาม

โดยมารยาทเนี่ยต้องเข้าใจมารยาทและจริยธรรม
ในการเป็นพนักงานสอบสวนด้วย
ไม่ใช่เพื่อนสอบมาเสร็จแล้วคว้าไปเลย

คือแต่ละวิชาชีพมันมีจริยธรรมของตัวมันเอง
ใช่ไหมอันนี้คือหลักการง่าย
อาจารย์งั้นดิฉันจะยังไม่บอกลาอาจารย์
กับเรื่องคดีนี้ตอนแรกเราบอกลาคดีนี้กันไปแล้วนะ
น่าจะหมดนะคือคือผมว่าอย่างนี้นะ
เขาคงส่งหมดนะถามว่าทำไมกองปราบ

ก็สองสามเรื่องเนี่ยเราตั้งหลักที่คดีคุณจรูนก่อนคุณปีชา
ว่ามันมีระยะเวลาสี่สิบแปดวัน
แล้วต้องทำให้คดีพวกนี้จบภายในสี่สิบแปดวัน
นับแต่วันที่คุณปรีชาถูกจับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอเวลานิดนึง

อาจารย์เราแปะกันไว้ก่อนเผื่อเราได้เจอกันคดีนี้
วันนี้ขอบคุณอาจารย์นะคะค่ะ ครับสวัสดี

ทุ่มสิบสองนาทีพบกับคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิในนิวส์โชว์นะคะ